ท่านผู้ชมครับมาดูข่าวใหญ่ทางการเมืองวันนี้นะครับ
วันนี้สารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัย
เกี่ยวกับสมาชิกภาพความเป็นสอสอของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
สอสอบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งของพักอนาคตใหม่
กรกตส่งเรื่องมาให้วินิจฉัยอืมอ่า
ว่าต้องพ้นจากความเป็นสอสอหรือไม่เพราะขาดคุณสมบัติ
ในการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ค่ะ
เนื่องจากถือครองหุ้นต้องห้าม
หุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อสารมวลชน
บอกว่าวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกสองที่พักอนาคตใหม่
ส่งบัญชีรายชื่อสอสอที่ลงเลือกตั้งให้กับทางกรกตเนี่ย

คุณธนทร ต่อสู้โดยบอกว่าโอนหุ้นไปแล้วตั้งแต่แปดมกราคม
แต่ว่ามีคนไปพบหลักฐานว่าบริษัทเนี่ยไปแจ้งเรื่องนี้
เท่ากับว่าสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการเนี่ยต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า

นั่นเท่ากับว่าสารท่านต้องวินิจฉัยว่าตกลงวันไหนกันแน่
แล้วจะพ้นหรือไม่พ้นจากความเป็นสอสอหรือไม่
สารรัฐธรรมนูลใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัย สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ
อ่านคำวินิจฉัยเมื่อช่วงบ่ายสองกว่าวันนี้ โดยสารได้วินิจฉัย
ในหลายข้อโต้แย้งที่นายธนทรได้ต่อสู้เอาไว้นะครับ
วินิจฉัยว่าการโอนหุ้นในวันที่แปดมกราคมที่นายธนทรบอกว่า
วันนั้นแม้จะไปหาเสียงอยู่ที่บุรีรำช่วยผู้สมัครหาเสียงเนี่ย

แต่สารมองว่าแม้จะเดินทางกลับมากรุงเทพจริง

แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีการโอนหุ้นเกิดขึ้นจริง ค่ะ
แล้วไปตรวจสอบย้อนหลังเรื่องของเช็ค
เรื่องของการทำธุรกรรมต่างของบริษัทแล้วเนี่ย

ดังนั้นศาลจึงเห็นว่าสมาชิกภาพของนายธนทร
ในการเป็นสอสอจึงสิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนั้นถ้ายังจำกันได้ก็คือสอสอเข้าสภาไปปฏิญาณตน
แล้วก็เป็นวันที่สารรัฐมนุนมีคำสั่งให้นายธนทรยุติการปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
จนกว่าการวินิจฉัยจะออกมาก็คือวันนี้
สารให้พ้นจากการเป็นสอสอตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ
แล้วก็ให้เลื่อนลำดับสอสอบัญชีรายชื่อของพักอนาคตใหม่ที่ว่างลงเนี่ยขึ้นมาแทน
เดี๋ยวฟังเสียงของศาลท่านนะครับที่ท่านอ่านคำวินิจฉัยวันนี้ครับ
สมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นนั้นท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพยานหลักฐานอันถูกต้อง ในข้อกระทงความบรรดาที่กฎหมายบังคับ หรือให้อำนาจให้เอาลงในทะเบียนนั้นก็ตาม
แต่เมื่อพิจารณาจากข้อพิรุธหลายจุดหลายประการประกอบกับพยานหลักฐาน
พฤติเหตุแวดล้อมกรณีที่สอดรับกันอย่างแน่นหนาแล้ว ย่อมมีความน่าเชื่อถือมากกว่าพยานหลักฐานของผู้ถูกร้อง
ข้อเท็จจริงที่ได้จากพฤติการแวดล้อมที่เป็นพิรุธน่าสงสัยหลายประการ ประกอบกันมีน้ำหนัก หักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมายและพยานหลักฐานผู้ถูกร้องได้
ดังนั้นข้อพิรุธที่น่าสงสัยหลายประการดังกล่าวประกอบกับพฤติการทั้งปวงแห่งคดีจึงฟังได้ว่าผู้ถูกร้องเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด
ซึ่งประกอบกิจการสื่อมวลชนอยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่ ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัคร
บัญชีรายชื่อต่อผู้ร้อง อันเป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้ผู้ถูกร้อง
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้อง
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุ หก
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลได้มีคำวินิจฉัยออกมานะคะ
นายธนทรก็ออกมาจากศาล
ก็มีมวลชนที่รออยู่นะคะนี่ค่ะพร้อมทั้งสื่อมวลชนด้วย
นายธนทรก็บอกว่าพูดถึงประเด็นห้าประเด็น
ที่สารรัฐมนูลมีคำวินิจฉัยนะคะเป็นการตั้งข้อสังเกตคำวินิจฉัยของศาล
แล้วก็นายธนทรบอกว่า ยืนยันว่าจะทำงานต่อ
แต่ทำงานต่อในฐานะของหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ยังคงรณรงค์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และเรื่องของพรบการเกณฑ์ทหาร
เชื่อว่าในอนาคตจะได้กลับมาเป็นสอสออีก
ส่วนคดีอื่นอย่าเพิ่งกังวลเพราะมีงานต้องทำอีกเยอะค่ะ
นะครับ คิดว่าจะได้กลับมาเป็นสสได้อีกไหมคะในอนาคต อ๋อได้สิครับ ทุกท่านครับเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ไม่ใช่เป็นสมรภูมิเดียว
อนาคตใหม่คือการเดินทาง ยังต้องผ่านการเลือกตั้งอีกเยอะครับ และที่สำคัญและที่สำคัญผมยังเป็นแคนดิเดตนาย
กรัฐมนตรีอยู่ คดีอื่นๆจะเป็นห่วงไปสู่เรื่องการยุบพรรคหรือเปล่าคะ อ๋อคงไม่หรอกครับผมคิดว่าผมคิดว่าเรา
เรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องลนลง

สนใจกับงานที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชน
แล้วให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตัดสินเอง
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราเป็นธรรมหรือไม่
วันนี้ภรรยาของนายธนทรไปด้วยนะคะ

เพราะมั่นใจว่านายธนทรและพัก
สามารถทำหน้าที่ต่อไปเท่าที่จะทำได้ ครับ
ก็ยอมรับว่าได้เตรียมใจเอาไว้ล่วงหน้านะคะ

แค่ให้พ้นจากการเป็นสอสอนะฮะ
ไม่ได้ว่ามีคำสั่งว่าจะต้องมีการตัดสิทธิ์

เพราะว่าเป็นแค่เรื่องของความเป็นสอสอ

มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่ได้ถือครองหุ้นสื่อต้องห้ามอะไรพวกนี้นะครับ
บอกว่าไม่ได้เป็นการปลุกระดมอะไร
ก็ต้องไปดูต่อว่ากรกตจะนำผลวินิจฉัยนี้ไปยื่นเรื่องอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่

อย่างเช่นเมื่อรู้ว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติแต่มาลงสมัครรับเลือกตั้ง
จะมีผลทำให้มีโทษอย่างอื่นตามมาอีกหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปว่ากันต่อ นะคะเดี๋ยว